คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เวลาจะสั่งอะไรก็สะดวกสบายนะ
เพราะว่ามีบรรดาแอปต่าง
มีพี่รายเดอร์เขาคอยให้บริการเรา
แต่เราเคยรู้หรือไม่ว่าพี่รายเดอร์เขาลำบากขนาดไหน

กว่าเขาจะเอาอาหารมาส่งให้กับเราได้
ไม่เชื่อเหรอลองดูค่ะ

อยู่คนละฝั่ง ยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยสงสารเขา
สารทั้งคนขายสงสารคนขับเขาจะโดนประวัติ

นี่ค่ะ อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว

หนูเป็นนักท่องเที่ยวหนูไม่ทราบจริงๆเลย

ที่ตั้งของรายเดอร์ว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้ว
แล้วคืออยู่คนละฝั่งกว่าจะแบบนั่งเรือข้ามมาเ พื่อเอาข้าวที่สั่งเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้าคุณผู้ ชม ครับโอ้โหพอมาเจอไรเดอร์เนี่ยลูกค้าบอกเอ็นดูลูก

เพราะเอาจริงนะตอนนั้นลูกค้ากะจะกดยกเลิกแล้ว
แต่ถ้าเกิดกดยกเลิกมันไม่ทันแล้วไง

นะว่าพี่พี่ไม่รู้ใช่ไหม
ฝั่งที่พี่อยู่ปกติเขาไม่สั่งรายเดอร์กัน
เอาเหรอ ฝั่งเกาะเกร็ดไงคะคุณผู้ชม

ร้านค้าเป็นยังไงทำอาหารไว้แล้วด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีลูกค้ามากดยกเลิก

เดี๋ยวผมเอามาส่งให้เห็นไหมรายเดอร์สู้ชีวิต
ธรรมดารายเดอร์เขาก็จะต้องบึ่งไปนะบึ่งมอเตอร์ไซค์ไปนะ
แต่ว่าใครที่เคยไปเที่ยวเกาะเกรดก็จะรู้นะ
เกาะเป็ดไม่มีถนนข้ามไปนะฮะก็จะต้องนั่งเรือไปอย่างเดียว
เดอร์ก็เลยทุ่มเทเลยนั่งเรือก็นั่งเพื่อลูกค้าของเรา
เนี่ยแล้วลูกค้าก็ขอโทษรายเดอร์แบบยกใหญ่เลยอะ
เพราะบอกว่าอย่างที่บอกไงถ้ากดยกเลิกเดี๋ยวมันเสียประวัตินะคะ
รอแป๊บหนึ่งสุดท้ายเนี่ยรายเดอร์มาส่งแบบนี้แล้ว
แล้วก็ชมบอกน้องรายเดอร์น้องสุดยอดมากจริง
พี่ต้องแบบต้องรีวิวนะให้แบบห้าดาวเต็มด้วยนะถ้าอย่างนั้น
ผมชอบตอนนี้นะตอนนี้ยังอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่นะ
สักพักหนึ่งจะเห็นว่ารายเดอร์มาอยู่กลางแม่น้ำแล้ว
ใช่เขามีรางวัลพนักงานดีเด่นให้กับรายเดอร์คนนี้ไหม
ปฏิบัติหน้าที่ได้แบบสุดยอดจริงนะคะ